มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายนะคะประกบยิงน้าชายของบ่าววีนักร้องลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังจนเสียชีวิตค่ะ
ในช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีที่คนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงนายดรุณฤทธิ์หมุนอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิต
ซึ่งผู้ตายเป็นน้าชายของบ่าวีนักร้องลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตชื่อดัง
เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
โดยหลังเกิดเหตุบ่าวีได้ออกมาเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองโดยเร็ว
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนสามคนนะคะ
ประกอบไปด้วยนายชัยสิทธิ์เสนฤทธิ์กำนันตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ข้อกล่าวหาจ้างวานฆ่าผู้อื่น
นายจำนงรัตนพันธ์และนายไพโรธเสนฤทธิ์ข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
หลังจากสารจังหวัดตรังอนุมัติหมายจับ
ว่าเป็นคดีที่อุกชะกันเหมือนกันประกบยิงแบบนี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยเนาะ ถูกต้องแล้วนะคะแต่จริงๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งติดตามเรื่องราวนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะยังไงก็ขอให้
จับคนร้ายได้ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ่าวีด้วยเนาะ